เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี สวัสดีค่ะ ข้าว
ไข่ สด ใหม่ โอ้โหให้เยอะจริงๆแค่เสื้อหล่อนๆก็แบบว่า ให้เยอะแล้ว ให้เยอะ
ขอนิดนึงค่ะนานๆมาทีนึง เพชรติดเพชรเอาไว้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเออ แล้วที่ตาคืออะไรคะนั่น
แบบว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ก็อยากจะให้เราเหมือนเป็นต้นคริสต์มาสติดพงติดเพชรได
ทำไมเสียงคุณก้องแบบเนี้ย เออทำไมอะ อ๋อโอเค เสียงเสียงแอบแอบแอบแอบแอบ
มีผัวนะอย่างเงี้ย โอ้ยแซวกันไปเรียกว่ามีเพื่อนคุยดีกว่าโฟกัสที่เรื่องงาน
แล้วเหรอ นี่ ไปกินข้าวกับฉันฉันก็แบบนานๆทีเมื่อก่อนอยู่กับฉันได้ทุกคืน เพื่อนคุย
เอออยู่ยาวสมัยก่อนอยู่ยาว สมัยก่อนอยู่กับแม่ยาว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ชั่วโมง
ฉันบอกบุ๊กโกะถ้าสมมติมาแล้วมาร่างคิดถึงผัวไม่ต้องมามาไม่ต้องมากินข้าว
แม่ก็พูดเกินไปหนูก็แค่คุยปกติ

ไม่มีเพื่อนคุยทำไมคุยคนเดียวไม่เลือกคุยหลายคนนะคะ

แฟนก็ขี้หึงกลับบ้านดึกก็เช็ค
บอกจะต้องแบบว่าถ่ายรูปฉันอะไรอย่างนี้เธอ

แฟนขี้หึงนี้ไม่ต้องไปไหนมาไหนกับฉันแล้ว

ทำงานคือทำงานเราก็ต้องแยกแยะออกสิคะคุณแม่ค่ะ
ก็ยังเป็นลูกรักของคุณแม่เหมือนเดิมจะไปไหนก็ ไป ลูก
ได้ ต้องบอกก่อนเพราะว่าปีใหม่แล้วไง เดี๋ยวนางชอบบอกว่ามี generation ใหม่ พูดเองเออเองด้วย
Generation ใหม่มาเราไม่ได้เราก็ต้องบอกว่า generation

เอาตรง เหมือนหนัง เหมือนหนัง มันถ้าสมมติเราไล่เรียงคดีกันไปตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมีการอุ้มฆ่าเพื่อนก่อนถูกต้องไหมฮะ ค่ะ ถูก จริง ถูก
ที่เกิดเดี๋ยวจะพยายามจะหาเหตุการณ์แบบสรุป
คือเรื่องมันผ่านมาหลายปีมากพอสมควรแล้วก็มีแบบเรื่องราวต่างๆผ่านมาอ้าวล่าสุด
ก็คือพิพากษาประหารชีวิตนั่นแหละคุณบัญญินเรากำลังย้อนกลับไปเกี่ยวกับคุณบัญญินเนี่ยนะฮะ
แต่ละลอกนึงก็เป็นละลอกออกมาให้เราได้ตกใจกันพอสมควร
มีการอุ้มฆ่าแหละจากตอนแรกเป็นเพื่อน
บอกว่าแล้วก็เริ่มมีสาวพิตตี้เข้ามาเกี่ยวข้องถ้าสมมุติ
สรุปไล่เลียงของคุณบัญญินเนี่ย
เราก็จะเห็นว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยมีมากมายจริง
เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าก่อนว่าจะเป็นไงเดี๋ยวให้รถเมย์หาข้อมูลเนี่ยนะครับ
คือทางด้านสารคดีทุจริตและและพฤติมิชอบกลางถนนนครชัยศรีเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมได้เบิกตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพาพรนะครับตั้งพากรครับขอโทษครับ
จำเรินในคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาอาวุโส
อันนี้ก็เป็นคดีสุดท้ายที่เขาโดนแล้วถ้าเขาไม่ทำอันนี้เขาอาจจะยังไม่โดนอะไรก็ได้
ที่สารอาญาใต้จากเรือนจำบางขวางเนี่ยมายังศาลนะครับ
เมื่อถึงเวลาสารได้อ่านคำพิพากษาอย่างละเอียดโดยพฤติการการทำความผิดของผู้ต้องหาแต่ละคนเนี่ย
ใช้เวลานานถึงสองชั่วโมงฮะ โดยพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยเข้าข่ายการกระทำความผิดเกือบทุกข้อหา จริง
เช่นกักขังหน่วงเหนียวฆ่าโดยไตรตรองซ่อนเล้นทำลายศพ นะครับแต่งกายแล้วก็แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่บ้างล่ะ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
สวมเครื่องแบบเจ้าพนักงานเนี่ยจำคุกหนึ่งปีซ่อนเล้นทำลายศพจำคุก สี่ปี ค่ะ
แต่ให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษหนึ่งในสาม
จากประหารชีวิตก็เลยกลายเป็นจำคุกตลอดชีวิตสถานเดียวสถานเดียว
ทางด้านจำเลยที่สองมีความผิดฐานสนับสนุนให้การกระทำความผิด
นะครับฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนลงโทษจำคุกตลอดชีวิต
แต่ให้การเป็นประโยชน์ก็ลดโทษเหลือสามสิบสามปีสี่เดือน
ส่วนจำเลยที่สี่ถึงหกเนี่ยนะครับมีความผิดร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายรวมกันเรียกค่าไถ่เนี่ยลง
ลงโทษประหารชีวิตแต่ให้การเป็นประโยชน์ก็ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ทั้งนี้เพราะเฉพาะพันธบรวจโทบัญญิงศาล
ให้นับโทษต่อจากคดีโอนหุ้นก่อนนะฮะจำคุกแปดปีของสารอาญากรุงเทพใต้ด้วย
เพราะฉะนั้นเวลาไปไล่เลียงแล้วก็คือคดีความมากมายเลยทีเดียว
จัดฉากรถชน อันนั้นที่เรามีเหตุการณ์ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีมีคนเสียชีวิตขึ้นมาถูก
แล้วก็ไปอีกเรื่องหนึ่งตั้งแต่เรื่องที่เขามีการแบบว่า
อุ้มฆ่าเผานั่งยางพี่ชายผู้พิพากษา

ก็จะมีเรื่องนี้อีกก็คือมีหลายเหตุการณ์
อันนี้เป็นคดีที่แบบสำคัญมากนะคะ
สำหรับคุณบัญญินก็คือมีการอุ้มฆ่าเผานั่งยางพี่ชายผู้พิพากษา

เรียกฮอมารับถูกจับได้พยายามแขวนคอ
อันนี้ที่แบบพี่หนุ่มเคยเล่าไปว่าเหตุการณ์นี้เหมือนแบบในหนัง
ที่บอกไปว่าเราไม่เคยคิดคิดภาพมาหมดแล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียกฮอมาตรงนี้นะ

เป็นช็อต เป็นช็อตๆเหมือนในหนัง เป็นเรื่องเป็นราว
มีเรื่องแบบพิตตี้สาวอะไรกันแบบโอ้เยอะเลยทีเดียว
มีเรื่องของหุ้นอีกอะไรแบบอย่างนี้นะคะ
ซึ่งคุณบัญญีจริงแล้วเนี่ยเคยรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
แล้วก็รัฐบาลของคุณนายสมชายวงสวัสดิ์เนี่ย
แล้วก็จะถูกสิทธิ์ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นระยะเวลาห้าปี
เนื่องจากยุบพักมัชชิมาธิปไตยตอนนั้นจำได้ไหมฮะ

นั้นคุณบัญญิงเนี่ยดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพักนะครับ
ต่อมาเนี่ยคุณบัญญินก็ตกเป็นข่าวใหญ่
ตกเป็นข่าวใหญ่เราขอไล่เรียงอย่างนี้ก่อน
ตกเป็นข่าวจำเลยในคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นให้กับเสียชูวง

ตอนแรกเนี่ยก็เสียชีวิตก็เสียชีวิตเหมือนจากการเป็นเหมือนอุบัติเหตุ
เสียชูวงเนี่ยเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างน้องนะครับ
แล้วก็มีเงินหลายร้อยล้านบาท
ซึ่งสารชั้นต้นเนี่ยตอนนั้นได้ลงโทษลงโทษจำคุกพันตำรวจโทบัญญินกับพวกเนี่ยนะครับ

ก็คือคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นเพื่อที่จะเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์เกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่นเพื่อ ปกปิดความผิดของตนเ พื่อหลีกเลี่ยงให้อืมครับ
พ้นอาญา ในความผิดซึ่งก็นี่ก็อีกหนึ่งอันนอกจากนี้ยังเป็นผู้ต้องหา ในคดีฆ่าอุ้มฆ่าพี่ชายของนางสาวพนิดาสกุลตะประเสริฐ
ถามว่านางสาวพะนิดานี่คือใคร
นางสาวพธิดาเนี่ยเป็นผู้พิพากษาอาวุโสสารอาญากรุงเทพใต้
เราย้อนกลับไปตอนนั้นคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่แบบดูแลเรื่องคดีของคุณบัญญิน
คุณบัญญีบอกเฮ้ยเหมือนโทรศัพท์ไปขู่เขาเออ
หยุดไหม หยุดไหม ปรากฏพฤติกรรมของตอนนั้นพี่ชายเขาอืม อืม
คิดถึงพี่เราเราเคยเห็นแต่พี่ชายในละครใช่ไหม
น้องไปทำงานที่ศาล พี่จะมารับทุกครั้ง ทุกเย็นค่ะ อืม
จนวันหนึ่งพี่น้องเขาก็จะมารับกันอย่างนี้ตลอดเวลา
คุณมณีบอกอ้าวจะเหมือนเอาทำยังไงให้เขาหลุดไหม
คือแบบจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้คุณบัญญินเนี่ยเหมือน
เหมือนเหมือนให้คดีเนี่ยตกไป ผู้พิพากษาก็ไม่ ค่ะ
ก็ยืนยันว่ายังจะดำเนินการอยู่
ในที่สุดวันดีคืนดีภาพกล้องวงจรปิด
แล้วก็รู้สึกว่าในที่สุดแล้วก็แบบมีการขู่ตลอดทาง

อุ้มฆ่าพี่ชายของนางสาวพนิดาเนี่ยแหละ

อดีตเจ้าของสำนวนหุ้นเสียชูวง

คือคนนี้เขาดูเออดูสำนวนของหุ้นเสี่ยชูวงอยู่ นะครับในที่สุดพันตำรวจโทบัญญินถูกฟ้องเป็นจำเลยร่วมกับพวกเนี่ยห้าคน นะ ค่ะ อืม
วันนี้ก็ถึงจุดของให้ให้เห็นว่าว่าเป็นยังไง
นะฮะ จุดจบก็คือศาลตัดสินแล้วล่ะว่าก็คือลดโทษให้เหลือตลอดชีวิตจากประหารชีวิตตอนแรกที่ตัดสินกันมานะคะ
ตามข่าวที่นำเสนอไปแบบนี้เลยก็อย่างที่บอกผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
จริงแล้วกฎหมายเนี่ยมันก็อย่างที่บอกเนาะมันก็ต้องอยู่เหนือความผิดอยู่แล้ว
ใช่ แต่อันนี้คดีอาจจะยาวนานสักนิดนึงเพราะว่าเรื่องมันผ่านมาหลายเหตุการณ์มากที เดียวนะคะ อืม มันก็ต้องว่ากันไป ใช่ค่ะ อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่หลายคนก็หวั่นนะเนาะแต่ว่าก็อยากให้มันมีงานแบบนี้เกิดขึ้นด้วย

ต่อแล้วก็แพร่ระบาดของเชื้อโรคได้โดยง่ายเพื่อเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันก็เลยมีการสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะ คะกำชับแล้วก็เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎมาตรการป้องกันโรคทั้งหมดเลยที่กระทรวง สาธารณสุขกำหนดเอาไว้อย่าง เคร่งครัดทีเดียวใฮะ ฮะ อืมน

สถานที่ที่ไม่ใช่สถานบริการหรือสถานประกอบการให้ถือปฏิบัติตามหนังสือสั่งการและแนวทางที่กำหนดไว้โดยเคร่งครัด
รวมทั้งให้เพิ่มความถี่ในการออกตรวจตราค่ะเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชน
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลด้วยนะคะ

เขาเรียกว่ามีการคุมเข้มเวลาคนเข้างาน

ค่ะ อย่างภาพเหมือนที่บอกว่าคนมันก็ต้องเบียดเสียดยัดเยียดกัน
ก็ต้องหาวิธีนะทำยังไงก็ได้ให้มีการคัดกรอง
ใส่หน้ากากอนามัยตลอดมีเจลแอลกอฮอล์ก่อนไหม
ถูกต้องทางด้านพันธุ์ตำรวจโทประจวบวงศุกร์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าก็กล่าวว่า
ในส่วนของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เป็นหญิงสามราย

แล้วก็มีการเข้ารักษาอาการป่วยแล้ว
ที่โรงพยาบาลนครพิงทางแพทย์อนุญาตให้เขากลับบ้านได้แล้วค่ะ
ซึ่งตนก็ได้สั่งการให้สพแม่สาย

คุณออกมาอย่างที่บอกไปคุณลักลอบเข้ามา

ดังนั้นคุณก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดี

พบเข้าข่ายความผิดสามข้อหาก็คือหนึ่ง
เป็นบุคคลที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร
ไม่ได้เดินทางเข้ามาตามช่องทางด่านตรวจคนเข้าเมือง
หรือท้องที่และตามกำหนดเวลา

ฝ่าฝืนข้อกำหนดเรื่องของการเปิดช่องเข้ามาในราชอาณาจักร
และสามไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ

เรื่องการระงับการเดินทางเข้าออกของบุคคลยานพานะและสิ่งของ

ก็รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
พบว่าวันนี้ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเก้ารายค่ะ
รวมผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบหก ราย
รักษาหายแล้ว สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ราย

คงที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่หกสิบราย
สำหรับผู้ป่วยใหม่หลายคนต้องอยากรู้แน่นอนเลยยังไงนะคะ
อันนี้ก็อยู่ที่สถานกักกันของรัฐ
เดินทางมาจากเอทิโอเปียหนึ่งรายเป็นหญิงตั้งคันห้าเดือน

แล้วก็มาจากสหราชนาจักรหนึ่งรายเป็นเด็กชายอายุหกเดือน
โรมาเนียหนึ่งรายอยู่ในเซควาลินทั้งหมดเลยรอบนี้
เนเทอร์แลนด์ หนึ่ง ราย สหรัฐอเมริกา สอง ราย
แล้วก็กาต้าหนึ่งรายอาชีพเป็นดีเจ
มาจากกาต้า นะคะเก้ารายวันนี้มาจากอยู่ใน state quarantine สถานการณ์ของรัฐทั้งหมดค่ะ จากกาต้า
แต่พอไปดูไล่เรียงคุณแม่สามแสนสองแสนแปดก็มีนะ
ก็ต้องระมัดระวัง โรงแรมแบบห้าดาวเลยก็ ใช่เป็นแสนแสนกว่าบาทแสนกว่าบาท
อันนี้คือหลักหมื่นนี่คือ basic แต่ถ้าเกิดต้องการวิวแบบว่าแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้แหล่งเมืองเพื่อนมาแบบส่งของให้ แล้วเวลาที่เพื่อนที่จะมาส่งของเนี่ยไม่ได้ส่งง่ายๆนะ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่รู้จักถ้าเป็นแบบมอเตอร์ไซค์แบบว่าหรือว่าเป็นแอปส่งอาหารเราโทรมาสั่งเอง
เขาไม่ให้ส่ง ถ้าเป็นเพื่อนสนิท ถ้าเป็นญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เอารถส่วนตัวมาส่ง
เขาก็จะให้เซ็นชื่อว่ามาส่งอะไรเป็นอะไรอาหารเป็นอะไรจำพวกไหน
ท่านผู้ชมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ล่าสุด
เชียงรายอย่างที่บอกว่าตอนนี้กำลังเป็นเมืองที่หลายคนจับตามองกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เชียงรายอย่างที่บอกว่าตอนนี้ทางฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ย
คนไทยต้องการที่จะเดินทางกลับเข้ามาบ้านเราเยอะพอสมควร
ประกาศอย่างเป็นทางการว่าติดโควิดเพิ่มอีกสามคนแล้วนะครับ
คุณแม่ว่าสามคนนี้ก็คือคนที่เขาจะจ่อฟ้องเหรอคุณแม่ใช่

สามคนนี้ที่กลับมาตั้งแต่ทีแรกที่เป็นข่าว

นี่คือสามคนที่ที่รักษาตัวไง อันนี้คือล่าสุด

ติดโควิดกลับมาจากท่าขี้เหล็กเนี่ยก็รอผลการยืนยันซ้ำนะฮะ
ยันว่าหกจังหวัดเนี่ยยังปลอดภัย
หลังที่สิบวันไม่พบติดเชื้อเพิ่ม
บุคลากรทางการแพทย์ก็ยังไม่พบการติดเชื้อเพิ่ม
อันนี้คือความมั่นใจที่ประเทศไทยควรจะมีความมั่นใจก่อน นะครับ ค่ะ
ธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็บอกเลย
สถานการณ์โควิดเนี่ยเชื่อมโยงกับท่าขี้เหล็กเนี่ย
ขณะนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อกว่าสิบวันแล้ว

ในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้เจอผู้ติดเชื้อเพิ่ม
พยาวก็ไม่ได้เจอผู้ติดเชื้อเพิ่ม
กรุงเทพมหานครเราก็ไม่ได้เจอผู้ติดเชื้อเพิ่ม

ถือว่าเรายังปลอดภัย
แล้วก็เรากำลังจะเข้าสู่ระบบปกติแล้ว

เชียงรายในช่วงสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราไปนับนับนับ

โดยขนาดนี้เชียงรายมีผู้ป่วยห้าสิบสองคน
โดยสี่สิบห้าคนเนี่ยมาจากที่ไหน

ที่เขาแบบว่าเข้ามาปุ๊บแล้วเข้าได้เลย
ล่าสุดพบผู้ติดเชื้ออีกสามคน
ซึ่งอีกสามคนเนี่ยเราเพิ่งเจอเมื่อตอนบ่าย
คนนี้ก็ต้องอยู่ระหว่างรอผลแล็บยืนยันอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยมาจากสถานที่กักตัวทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นณวันนี้ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า
สถานการณ์โควิดสิบเก้าจากท่าขี้เหล็ก
ตอนนี้ถือว่าปลอดภัยเพราะประชาชน
เข้าตามตรอก เข้าตามตรอกออกตามประตูกันเนี่ย

เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าไหนคุณจะเข้ามาแล้ว
จะได้ไม่มีความผิดว่าคุณจะเข้ามาแบบไหน
ถ้าลักลอบเข้ามายังไงคุณก็มีความผิดติดมาอีก

ซึ่งขนาดเดียวกันวันนี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตตามปกติ

ความสำเร็จนี้เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย
แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอดชายแดน
ไม่ใช่เฉพาะพม่าเขาบอกว่าแม้กระทั่งลาว
แม้กระทั่งมาเลเซียแม้กระทั่งกัมพูชา
ทุกคนก็ต้องระวังรอบด้านพอสมควร
อันนี้คือเขาก็ประกาศมาอย่างชัดเจนพอสมควร
ก็ต้องระมัดระวังกันไปอะมาถึงเรื่องราวของบุ๊กโกะบ้าง
หลายคนคงได้เห็นแล้วนะสำหรับแบงค์ร้อยใหม่
ที่ได้เอาออกมาใช้กันแล้วนะคะหลายวันแล้วพอสมควร
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ก่อนหน้านี้ทราบกันว่า
แบงค์ร้อยใหม่ มันมีลักษณะคล้ายๆกับแบงค์พันเก่า
ซึ่งสีและลักษณะใกล้เคียงกันเหลือเกิน

ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าตีสามตีสี่ตีห้าไปจ่าย
ทอนเงินผิดแน่ๆ แล้วมันก็เป็นจริง ๆ ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะล่าสุดนะคะแม่ค้านี่นะคะเขาก็รับแบงค์ร้อยใหม่นี่นะคะ
มาจากเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งไปซื้อของที่คุณแม่ให้เงินมาเป็นแบงค์ร้อยเนี่ย
เขาก็ไม่รู้ซื้อของไปในราคาราคาหกสิบบาท
แม่ค้าก็เห็นเป็นแบงค์เทาเหลืองเหลือบๆเนี่ยนะ
ก็ทอนให้มาเลยเก้าร้อยสี่สิบบาท
พอพอเด็กปุ๊บเด็กน้อยอะก็กำเงินอะกลับบ้านไป
ไปทอนให้คุณแม่ทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบ บาท พอคุณ แม่เห็นปุ๊บคุณแม่ก็ตกกระใจสิ รีบบอกเด็กเลยว่าเอาเงินไปคืนเพราะเราให้แบงค์ร้อย โอ้ ยลูกเอ้ย อืม
ตอนแรกแม่ค้าก็ไม่รู้หรอก ก็กระวนกระวาย ค่ะ
พอเด็กไปถึงปุ๊บบอกว่าเอาเงินมาทอน
พอให้แบงค์ร้อยไปไม่ใช่แบงค์พัน
แม่ค้าดีอกดีใจว่าโอ้แบงค์มันคล้ายกันจริง มันคล้ายกันจริง
แต่นี่คือเด็กมาคืนนะแม่ให้เอามาคืน น่ารัก
แต่มีอีกเจ้าหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ เป็นพ่อค้าเหมือนกัน อ่า
พ่อค้าเหมือนขายของนี่แหละ ลูกค้าเอาแบงค์ร้อยใหม่มาซื้อ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติทอนเงินผิดไปเนี่ย

เจอกับตัวเลยไปซื้อส้มตำก็คือน้องที่ออฟฟิศไปกินส้มตำ
แล้วก็แม่ค้าก็ตำตำอยู่ปรากฏ
เขาซื้อไก่สองไม้ไม้ละสิบ ห้าบาทสองไม้ก็ สามสิบเขาก็แบ่งร้อยให้ แม่ค้าก็ ทอนเก้าร้อยเจ็ดอืม สองพัน สามสิบ ก็ต้องทอนหกสิบ

แต่เขาดีกับเขาซื้อกันบ่อยเขาบอกพี่ดูดีเป็นแบงค์ร้อยใหม่

จริงมันเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตั้งแต่ที่แบงค์ออกมาอยู่แล้วว่ารักษณะมันคล้ายกันมาก

บางทีแบบโอเคสีเนี่ยก็ใกล้เคียงโอเคเทาเหลือง
เวลากลางคืนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นลักษณะของรูปภาพ
และบางทีศูนย์บางทีแบบมันพับแบบต่อต่อกัน

แล้วจับด้วยสัมผัสอุ้ยเราสัมผัสแต่แบงค์พันมาตลอดแล้ว
อุ้ยแบงค์แบงค์แบบนี้มันแบงค์พันแน่ๆเลยอ่า

บางทีตำส้มตำอยู่ขายของดีกลางวันเลยรีบด้วย
พอทอนผิดไปบางครั้งอย่างที่บอกว่า

มันต้องมีเจ้าอื่นอีก เพราะฉะนั้น นะช่วย กันดูเยอะแม่ช่วงนี้เยอะเลย
ผู้ซื้อก็ต้องมีจิตใจที่ซื่อตรงด้วย
แล้วเขาทอนผิดจริงก็เอาไปคืนเขา
หาเช้ากินค่ำยิ่งโควิดด้วยนะคะ
อะเอาเป็นว่าฝากเอาไว้แบงค์ร้อยใหม่ด้วยนะ คะ นะ
เกิดดูให้ดีๆ จับจ่ายให้ดีๆก็จะครบถ้วน
แม่บุโกะพูดอย่างนี้แม่มดได้ช่องทางเลย
พันหนึ่ง แต่แตกแบงค์ย่อยไปเยอะหน่อย
พลูละบ้านอะ ออกดอกเป็นหงอนเป็นพญานาคเลยคุณพระคุณเจ้า

เดี๋ยวเรามารวบรวมเรื่องแปลกทั่วไทยกันฮะ

โค้งสุดท้ายอย่าบอกว่าสำหรับคุณผู้ชมทุกคน
ก็คือสำหรับทุกอย่างเลยจริง

ซื้อเลขรถนายกบินไปดูน้ำท่วมไงจ๊ะ
เลขย่ามไอ้ส้มฉุนยักษ์ราคาพุ่งไปสองเท่าเลยทีเดียว
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าบรรยากาศการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาธ
เป็นไปอย่างคึกคักมากทีเดียวค่ะ

เลขดังมาแรงก็คือเลขทะเบียนรถ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่บินด่วนลงไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อประมาณต้นเดือนนะประมาณวันที่เจ็ด
ก็หมายเลขทะเบียน หนึ่ง นหนูขอไข่ สองเก้าสามสี่ กรุงเทพ

ส่วนอีกกระแสที่ดังไม่แพ้กันก็คือเลขเด็กนะคะ
ย่ามดูดทรัพย์ในพิธีบวงสวงไอ้ส้มฉุนยักษ์ นั่น
ที่ถูกนักเสี่ยงโชคมากว้านซื้อกันจนเกลี้ยงแผงเลยทีเดียว

ก็เนี่ยเขามีการแบบ ก็ที่อันนี้ไงที่อะไรนะพี่ติ๊กนวรัตน์น่ะ
ไม่นวรัฐก็เคยมาบอกฉันว่ามดดำเนี่ยฉันไปส้มฉุนมาส้มฉุนมี

พี่ดูน้ำแดงที่ว่าพี่คิดว่ามีจริงไหมล่ะ
ก็คนก็มาขอโชคลาภสุดฤทธิ์สุดพลังอะ
อยากจะรู้เอออยู่จังหวัดอะไรส้มฉุนแองจี้

ทางร้านขายสลากเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
มีคนมาถามหาเลขชุดนี้ไม่ขาดสาย
ซึ่งราคาตอนนี้พุ่งไปเป็นสองเท่าเลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่เลขดังในโซเชียลที่กลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาคนำมาแชร์ต่อๆกันเนี่ยนะคะ

แล้วก็เลขทะเบียนรถจงอางหนีหนาว
เลื้อยซุกรถที่จังหวัดพิศนุโลกก็เป็นเลขเด็ดเหมือนกัน

ส้มฉุนตามประวัติผู้เท่าผู้แก่เนี่ยเขาสืบกันว่าหลวงปู่คล้อยเจ้าอาวาสองค์แรกวัดทรงเสวย
จังหวัดชายนาฏมีลูกศิษย์วัดคนโปรดอยู่คนนึง

เป็นเด็กกำพากำพาที่หลวงปู่เนี่ยเก็บมาเลี้ยงเอาไว้จนอายุสิบขวบเนี่ยด้วยความ
ก็ได้ไปแอบเล่นน้ำเออเหมือนไอ้ไข่เลย นะ อืม
ไปแอบเล่นน้ำแล้วก็เป็นตะคิวจมน้ำตายว่ะ

ไม่มีใครมาบวชใหม่ที่วัดแห่งนี้อีกเลย

โอ้น้องอยู่ชายนาฏมีน่า
เขาถึงเล่าเรื่องแผงที่ชัยหน้าเป็นพิเศษ

ก็ต้องไปกระซิบที่หูคุณแม่เขาบอกไปกระซิบที่หู

แล้วก็มีขนมขนมไพ่น้ำแดงช้างปั้นหนังสติ๊ก

แต่จะบอกว่านี่เขาเยอะมากเลยนะคะ
น้ำแดงที่เราเห็นอยู่ตรงภาพตรง
หรือตำนานมันจะแปลงไปเรื่อยคุณแม่จากจาก

ไม่ที่หม่อมน้อยมาทำของช่องทรูอีกอันนึงชื่อเรื่องอะไรนะ
ที่เป็นย้อนยุคอายุทยาศรีอยุธยา

ริบูรณ์ใช่ไหมด้วยใช่ไหม

เรื่องราวความปฏิหารของไอ้ส้มฉุนเนี่ย
บนบานขอพรจากไอ้ส้มฉุนเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จนะฮะ
โดยหนึ่งในชาวบ้านที่ได้เดินทางมาขอพรไอ้ส้มฉุนเปิดเผยว่าตนเองเนี่ย
เดินทางมาขอพรจากไอ้ส้มฉุนเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกโดยหลังจากทราบข่าวก็เดินทางมาขอพร
ซึ่งก่อนหน้าตนเองเนี่ยได้ยินเรื่องราวจากชาวบ้านเกี่ยวกับปฏิหารของส้มฉุนมาเอง
ตัวเองก็เลยมาขอพรกับส้มฉุนปรากฏประสบความสำเร็จว่ะ อืม นี่ไง
ก็ต้องเหรอคชาพาล่ะพา พาไปดูหน่อยสิ เออ
กลัวไปแล้วมันไม่มีอะไรอะ มี ก็น้ำแดงเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีอะไรแล้ว
คุณแม่จะไม่กลัวไม่มีอะไรได้ไงเรื่องอะไรเรื่องที่ไม่มีอะไรคุณแม่ทำให้มีได้
อีบ้า คุณแม่จะกลัวทำไม เออพาไปหน่อยสิแม่
เรื่องยายคนอื่นตกใจอะแล้วก็แบบฝันถึงอะไร
คุณแม่ยังเล่าได้สามสี่ episode เออจะหนูจะบอกว่าแม่เขาปั่นเรื่องแต่งเรื่อง
คือคุณแม่เขามีจินตนาการแล้วก็สร้างสิ่งที่ไม่มีให้มีจริงได้ ปาก
นี่ไงในหนูว่าไม่ได้นะคะแม่อย่างนี้ไม่ ได้นะคะ เออมันคุณแม่ศักดิ์สิทธิ์ไง เนี่ยตบปากยี่ตบปาก
คนมาขอเลขคุณแม่เต็มเลยเนี่ย ไม่มีเลขตัวเองนู่นอีปุ๊กโกะนู่น
ซื้อลอตเตอรี่ที่ปึกขนาดนี้ ถูกไหมล่ะแล้วถามจริงแล้วเคยถูกไหมถามหน่อย
ถูกไหม ไม่ถูกเลยเหรอ อันนี้ก็มีเรื่องเล่าเยอะ ไม่ถูกไม่มีดวงเลย
แล้วเราจะซื้อ ดวงคืออยู่ตรงที่ทำงาน แต่ ทำงาน
ว่าคืนนี้นี่ใส่ว่าเวลาที่นำเสนอเชิญแขกรับเชิญน่ะ
อีเจ๊ผัวรักก็ถูกที่เก้าสิบล้านก็เลยอยากจะมีอารมณ์นั้น บ้าง เอออีเจ รักผัว
ไม่ดู สิบสอง ล้าน ไม่ดู ดู เก้าสิบ ล้านความใฝ่ฝัน แล้วดูอะไรอะ

ใบห้าร้อยนะจ๊ะ สามใบห้าร้อยก็มีบางทีเลขเป็นชุด ใช่เนี่ย
ที่เห็นนะตอนนี้นะสี่ใบ มากกว่านี้ไม่มีแล้วเออ ใช่

แต่นับเลขคูณปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บในหัวเร็ว
ซื้อเยอะจนแบบว่าเคย

แล้วชอบอยู่ด้านล่างหน้าแบงค์หน้าก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย

ไม่แฟนนางหิวกลางคืนนางก็เลยพาไปซื้อแล้วนาง
มานั่งข่าวต้นกล้วยวัวออกลูกควายท้องควายคลอด ลำไยลำไยต้นปีต้นกล้วยอะไรก็ไม่รู้ ต้นกล้วยหอมประหลาด เอาไปก่อน
ที่ออกปลีมาสองปีเนี่ยแล้วก็มีลูกอีกสิบเอ็ดหวี
สร้างความมือฮาให้กับชาวบ้านชาวประจินบุรีเป็นอย่างมากเลยนะฮะ
ก็เดินทางคุณคิดดูสิไปดูเดินทางไปดูต้นกล้วย
ไทยรัฐก็ว่างเนอะ ปรากฏว่าทางไทยรัฐว่างจัด
ไปเดินทางไปปลาจินบุรีไปดูต้นกล้วย
ก็ตรวจสอบปุ๊บนะฮะเครือของกล้วยเนี่ยมีลูกกล้วย
ข่าวก็ต่างพาลูกทูบเทียนมากราบมาไหว้เปิดข้อโชคข้อลาบ
บางรายเนี่ยมองเห็นเป็นตัวเลขต่างนานาเลยนะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อเอาอย่างนี้เขาก็เลยไปถามนู้นไหว้ใหญ่

เห็นไหมล่ะ เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชม นางจวนนางจวนที่แซยิดพอดีเลยหกสิบปีนะฮะ
ลูกสาวของแม่เขาบอกตนเนี่ยอยู่กับแม่เนี่ยบ้านนี้เพียงสองคน
ที่แรกก็ไม่ได้สังเกตว่าปลีกล้วยเนี่ยมันประหลาดโผล่ออกมาจากต้นที่ตัดนะฮะ
มีเพื่อนบ้านมาเห็นก็พูดปากต่อปาก
ชาวบ้านก็เลยแห่มาดูเพราะว่าใกล้วันหวยออกไปแล้ว
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็เอาบ้านเลขที่นั่นแหละนะครับ
เลขที่ชาวบ้านมันเสี่ยงโชคอย่างก็คือ
สามแปดอายุของยายยายบุตรเนี่ยก็เก้าสิบหกนะบ้านเลขที่สามสิบแปด
คุณยายเก้าสิบหกลูกสาวยังหกสิบแล้วเลยอะนะ เลขนี้แบบว่าวนเวียนเหมือนกันเนาะสามแปดแปดสาม
อะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่แต่เลขที่มาดังคือแบบ
ที่คิดว่าจะมีโอกาสคือเลขพศ
อะก็ต้องรอดูแล้ว กันนะ ใช่ เพราะเพราะเพราะเอาตรงคือตามสถิติคือไม่ออกมานานมาก
โอ้โหไม่มีเลยอะ มายังพาไปอยู่ที่ปราจีนบุรีอยู่ยังไม่ไปไหนนะจ๊ะ
อันนั้นไปดูอะไร ไม่รู้ว่าอยู่บ้านใกล้กันหรือเปล่าแต่พาไปดูต้นไม้
เจ็ดเศียรคล้ายพญานาคเธออะดูนี่ดูตามรูปเลยจ้ะ
เมื่อต้นหมากพญานาคเจ็ดเศียรโผล่หลังไปไหว้ปู่ศรีสุโธที่คำชะโนดมา เขาบอกว่าบางทีนะ บางรายถูกหวยรวยทั้งบางเลย
มันก็ต้องเป็นเทศกาลที่จะต้องไปขอเลขเด็ดกันแล้วล่ะนะคะ ก็พาไปดูที่ปราจีนบุรี บ้านของนางวรินดาไม่ใช่ดาด้านะคะ
นางวรินดาเนี่ยเลยแซยิดมาแล้วหนึ่งปีคืออายุ หกสิบเอ็ด ปี
ก็พบต้นหมากนะที่ปลูกเอาไว้หน้าบ้านนี่นะคุณผู้ชมค่ะ
มันออกมันงอกแปลกๆคล้ายพญานาคเจ็ดเสียน
หลังจากที่เดินทางไปไหว้ที่คำชะโนดมา
หลังจากที่ไป เลยต้องไปคำชะโนดกลับมา ไปคำชะโนดกลับมาใช่ไหม
ต้องมีปาฏิหาริย์ที่หน้าบ้านตัวเองแน่ๆเลย
ก็เลยพาไปส่องดู ต้นหมากต้นนี้นะมันออก มาแบบไม่เหมือนต้นหมากทั่วไป
เพราะมันออกมาดูเห็นไหมคะว่ามีหงอน มีหัวคล้ายพญานาคเจ็ดเสียน
ก็เลยพาไปดูนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ก็ตรวจดูแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาขอเลขกันเยอะมากนะฮะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเขาบอกขายของดีก็เพื่อนบ้านก็เคยไปไหว้ขอได้เลยนะจ๊ะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว งวดที่ผ่านมานะจ๊ะสิบคู่ มา แล้ว โอ้โ ห
ซึ่งเชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยนะคะก็จะมาให้โชคให้ราบนี่แหละ
อะเราก็ว่ากันไปตามนั้น คือเรื่องโชคเรื่องลาภก็ไม่ว่า เนาะ
คุณสุริรัตน์บอกว่ากล้วยแบบนี้ที่บ้านเวลาตัดมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ไม่เห็นแปลกเลยค่ะ
ก็ใช่ไงก็เธอนั่นแหละเลือกข่าวบ้าๆบอๆไม่ฉันอ่าน
แม่มัน แล้วต้นหมากเป็นแบบนี้ไหมบ้านคุณผู้ชมคุณผู้ฟังออกแปลกๆแบบนี้ไหม

ไม่ใช่พี่เวลานั่งดูไล่ว่าใครเขาทำอะไรกัน
ก็จะเปิดดูก็เอเอสนั้นก็ชื่อส้มฉุนหรือเปล่า

ไม่รู้โอ้โหเห็นแบบมีกุมารทองนั้นชื่อสมส้มฉุนเลย

เราไม่ได้ส่งเสริมให้มีการเล่นการพนันหรืออะไรยังไงนะ
ใช่เราก็ซื้อถ้าจะซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่อย่างถูกกฎหมาย
คุณผู้ชมฮะต้องยอมรับว่าไอ้ลอตเตอรี่แบบชุด

คุณเชื่อไหมฮะว่าวันนี้ชุดห้าใบมี
แต่ราคามันทะลุไปเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้ว

ถูกกระจายกระจาย ทำหวยชุด
ปรากฏคนมันก็ยังนิดหัวชุดหวยชุดอยู่อะ

คือคนมันก็ไปเรียบรวบรวมมาจนเป็นชุดกันอยู่

เวลาเขาซื้อ มันหายากขึ้นเยอะแม่
วันนี้บรรยากาศเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
เขาบอกว่าลอตเตอรี่ส่วนใหญ่คนขายลอตเตอรี่ตอนนี้เจ๊งนะฮะ

พากันเนี่ยไปขายที่จุดท่องเที่ยวแทนเนี่ย
ขณะเดียวกันภายหลังจากที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมาตรการอย่างที่เราเล่าให้คุณฟังเนี่ย
ปรับหลักเกณฑ์การพิมพ์สลากแล้วก็จำหน่ายสลากใหม่เนี่ย
ตอนนี้นะฮะทำให้มีการรวมสลากเป็นสองใบขึ้นไปเนี่ยทำได้ยากสองใบก็ยากแล้ว
เพื่อการแก้ปัญหาสลากชุดมันแพงถูกต้องไหมเมื่อก่อนแล้วว่าสลากชุดมันแพงเนี่ย
ปรากฏวันนี้ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่เนี่ย
ไปดูว่าเขายังมีการขายสลากที่เป็นชุดกันอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ราคาชุดห้าใบนะฮะกระโดดไปที่เจ็ดร้อยบาท
ผู้ค้าสลากเขาบอกเลยการพิมพ์สลากรูปแบบใหม่นั้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาสลากชุดแพงเลย
แต่กลับทำให้ราคาแพงขึ้นกว่าเดิม

อันนี้คือเขาบอกว่าอยากให้รายการเป็นกระบอกเสียงฝาก
บอกรัฐบาลหน่อยว่าไอ้การที่พิมพ์สลากไอ้รุ่นใหม่เนี่ย
ไม่ใช่จะทำให้ราคาสามารถควบคุมได้แปดสิบบาท
แต่ปรากฏว่าทำให้ราคาเนี่ยแพงขึ้นกว่าเดิม
เพราะอะไรความต้องการของประชาชนต้องการเป็นชุด
แน่นอนคนขายก็ต้องการอยากจะขายได้
ก็เลยต้องไปเรียรายให้เป็นชุดเกิดขึ้น
ก็ให้เป็นเลขชุดมาเลขชุดอย่างที่บอกพอมันห้าใบเดี๋ยวนี้มันหายาก

ตอนนี้เขาบอกว่าอยากให้กองสลากกลับไปทบทวนเรื่องนี้ใหม่หน่อย

สมัยก่อนสิบใบมันมีไงสิบใบสิบสองใบยี่สิบใบ

ไม่แล้วเขาก็ถูกมาก่อนแล้วด้วยไง

ช่วงหน้าครับอัปเดตอาการของคุณตูนบอดี้แลม
คุณจินน่าดู ฮะเขาไม่เชิญ เอ้า

เนี่ยหนิงหนิงไม่เชิญมด

มีกัญชัยไหม ไม่มี ไม่มี น่ะเดี๋ยว
มาฟังกันว่าเป็น โอ้ตายแล้วตกใจ แป๊บเดียวค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณพี่ต้องเล่าเรื่องของพี่ตูนก่อนจะช้อปปิ้งค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวที่แฟนอดใจเป็นห่วงไม่ได้

เหตุจากกระดูกคอทับเส้นประสาทเว้ย
ฝังเข็มหายนะพวกนี้ จริง
ทำให้เกิดอาการแขนชาไปหนึ่งข้าง

ล่าสุดก้อยรัชวินเนี่ยได้โพสต์ภาพและข้อความบอกว่า

แต่งงานกันไปสองอาทิตย์ไปฮานีมูลเสร็จ
แล้วก็มานอนโรงพยาบาลต่อความสุขของเราไม่นาน

เขาจะเป็นยาใจให้กับตัวเองหายเร็ว

มืออีกข้างอ่อนแรงแต่อีกมือนึงเนี่ย
ยังส่งมินิฮาร์ดได้อยู่นะนะครับ

สรุปหมอเอ็กซาเรย์ไปบอกคุณพระดำนอนค่ะอ๋อ

คุณคุณประสาทไปเองคุณหมอด่า

ฉันอ่านข่าวเยอะว่ามือมันจะชาไปข้างหนึ่งใช่ไหม

อ๋อคุณคุณนั่นคุณประสาทครับไม่มีอะไรทับเส้นประสาทคุณได้ว่ะนะ

ว่าชากระทั่งร้าวมายังบริเวณแขนด้านซ้าย
แล้วก็นิ้วมือทั้งห้านิ้วเนี่ย
พบว่าหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนคอเนี่ย

เรื่องต้นเนี่ยยังไม่ถึงขั้นต้องรับการผ่าตัด
แต่ตั้งเป้าว่าทำกายภาพด้วยการดึงคอ

แล้วก็หากได้ผลสองสัปดาห์ก็ต้องพักผ่อนอีกสองเดือน
จากนั้นเขาก็จะใช้กลับไปใช้ชีวิตปกติได้นะฮะ

มาถึงเรื่องราวเมื่อวานบ้างวันเกิดพี่หนิงปณิตา
ไปร่วมเลี้ยงฉลองกันที่บ้านเขาแน่นอนแหละ
เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนๆหลาย ๆ คนเยอะ
เพื่อนเซเลบเพื่อนดาราเพื่อนผู้จัดหลายคนเลยนะฮะ
แต่หนึ่งในช็อตที่หลาย ๆ คนรู้สึกแบบว่า
แหมอิจฉาพี่หนิงก็คือพี่จินนั่นแหละ
โชว์สวีทหวาน จูบแบบดูดดื่ม
ย้ำความรักกบข่าวสามีเลยนะคะ
มันมีข่าวสามีซ้อมไงเขาก็เลยเนี่ยจูบกบเลย
สำหรับข่าวสยบข่าวลือเลยว่าเอ๊ะ
ใครไปบอกว่าสามีซ้อมนี่เขายังรักกันอยู่เลยเนี่ย
จูบคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นอะดูซิเดี๋ยวดูภาพก่อนดูภาพดูภาพหน่อยสิ เออ เอ้ยหนิงแอปนะ
ถ่ายไม่ทันอ่า ไอ้หนีแอปนะ
พี่โน่ เออเห็นไหม
นานทีผัวจะจูบสักทีนึงหนิงจะแอปทำไม
รู้จักคุณหนิงมานานเจอภาพนี้แล้วยังไงคะ?
ก็ดีให้ผัวจูบบ้างปกติผัวไม่ค่อย

เขาก็มีพิธีกรมีเป็น ผู้จัดละคร ไง เขา อ๋อโอ้เขาทำโอ ใช่ ไป

ฉันติดรายการไงเสร็จรายการแกปุ๊บจะไปยังไงล่ะ
เอาไปแม่ใจเราอะ

เพราะว่าเอ๊ะอะไรก็โทรกับคุณแม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
เผื่อคุณแม่ไปเห็นหน้าได้ดีใจ
คนเยอะจะตายฉันไม่กล้าไปเจอคนเยอะอยู่แล้วมั้ย
อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่าคู่นี้แฟนคลับก็ชงเข้มมากทีเดียว
สำหรับคุณอ้ำกับคุณพกคือเอาง่าย
แต่ว่าพี่อ้ำเองก็ออกมายืนยันแล้วบอกว่ายังหวานกันดีอยู่นะคะ
ไม่ได้มีปัญหากันสำหรับคู่ของคุณอ้ำกับไฮโซโพก
ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มพกก็ควักเงินซื้อกำไรข้อมือให้กับสามอ้ำ

ล่าสุดก็มีซีนน่ารักนะคะของทั้งคู่
งานเลี้ยงวันเกิดของคุณหนิงวันนิตานี่แหละค่ะ
ช็อตที่ทั้งคู่ไปร้องเพลงด้วยกัน

และที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือแฟนคลับตัดต่อมา

นี่เห็นไหมเขาร้องเพลงกันสนุกสนาน

อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในงานวันเกิดของคุณหนิงปานิ
ตาแต่จริงแฟนคลับเองเขาก็มีการตัดต่อภาพนะคะ

ตอนนี้ถ้าเปิดอินสตาแกรมเราจะเห็นบ่อยมากทีเดียว

เอาภาพมายืนประกบคู่กันเลยนี่
ยังไม่มีงานไม่เป็นไรแต่จัดภาพมาคู่กันก่อนเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันแป๊บนึง
ช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อค่ะได้หรือยัง
วันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วเนอะพี่

เดียวเองจะเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะคะ
ดังนั้นช่วงนี้เทศกาลของขวัญเทศกาลความสุข
ใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้แบบรู้สึกว่าคุณยังไม่มีไอเดีย
ของขวัญที่จะมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะ
วันนี้นำเสนอมาเลยเป็นเซต
คลาสสิกมากนะฮะ

แต่หนูเชื่อมีดอันนี้หนูจะไม่เคยแทงข้างหลังคุณแม่

แต่หนูไม่แทงเพราะหนูเป็นลูกรักคุณแม่เออ
โดยการขนทัพผลิตภัณฑ์เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเค้กไม่ว่าจะเป็นคุกกี้
แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นคลาสสิกจริงนะ
เป็นชุดตระก้าของขวัญนะฮะเพื่อเป็นสื่อการในการมอบความสุขความปรารถนาดีแก่คนที่คุณรัก
พร้อมแน่นอนจุดเด่นของเขาคือบรรจุภัณฑ์ของเขา
คุณดูบรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ที่สวยงามเหมาะ
สำหรับเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยสีสันจะสดใสมาก
ถูก นะฮะ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญสวยงามมาก ๆ เลย มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคุณผู้ชมค่ะ
จำนวน สอง ก้อน รับส่วนลดไปเลยนะฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณแม่ เลิศดูน่ากินมากคุณแม่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลิศ เลิศ
นะจ๊ะเก๋แบบนี้แล้วมีโปรโมชั่นทุกวันพุธ
เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์คุกกี้รับส่วนลดอีก
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลิศเลอมาก นอกจากนี้ยังมีชุดตะกร้าของขวัญสุดพิเศษ
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนในชุมชนด้วย
คุณผู้ชมฮะแน่นอนว่าอันนี้เป็นการช่วยวิสาหกิจชุมชน
ชาวบ้านของเราก็จะได้มี งานทำกันก็จะ เป็นไอ้ตะกร้ากระจูดเนี่ย งานทำ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะกระจูดนี่แหละ
ท่านสามารถร่วมฉลองเทศกาลแห่งความสุขได้ตั้งแต่วันนี้
ไหนดูซิเขาบอกคุกกี้เขามีหลายรสชาติ
ที่สำคัญคุณแม่ถูกไหมคะการออกแบบของเขาเนี่ย
คือนอกจากใส่คุกกี้เสร็จแล้วเนี่ยเราไปใส่ของต่อได้
กิ๊บเก๋ถือกระโปรงกระเป๋าไป อุ๊ยอันนี้น่า
ให้ดูถึงเนื้อเค้กคุณแม่คือความเป็นเค้ก butter cake ของ เอส แอนด์ พี นี่คือมันเลิศที่สุดนะคะแม่ดูสิ ตัดไม้ทานหน่อย ต้องดูข้างในด้วยมามา
นี่ไง นี่จะบอกว่าช่วงตอนแต่งงานของจีนเขาจะมีแบบว่ามีคุกกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันจะมีตัวสังฮี่ที่เป็นแบบว่าตัวมงคลภาษาจีนอยู่แล้ว

ไม่แล้วคุกกี้อร่อยคือความความเนย

ละมุนแบบว่าเอาตรงนะคะ

เอาหนึ่งปอนด์สองปอนด์สามปอนด์มีหมด

จริงก็มีวันเฉพาะด้วยเนาะที่ไปซื้อแบบว่าช่วงไหนวันอะไรมีลดราคาอย่างงี้ เดี๋ยววันเกิดเอสุภาชัยจะสั่งให้
มากๆอะ ไปไปไปวันนี้ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
ลาเดิมวันนี้เราสามคนลาแล้วนะคะ เรากินกันไปไหมเราเราอยาก เราเต็มที่กันมากมันอร่อย
จริงคุณแม่มันอดใจไม่ได้มันต้องสักหน่อยแม่ นี่ ดูดอกไม้ สวย มาก ไหน เปิดดู สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะไปแล้วโชว์ รอคุณอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ